ส่วนเรื่องนี้เป็นคำร้องขอจากคนที่พักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อำเภอบางบัวทองจังหวัด
นนทบุรีนะคะคุณผู้ชมอยากให้ทางการช่วยมานำตัวผู้ชายคนนี้ออกไปทีค่ะ
เพราะว่าเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยเนื่องจากมักจะคุ้มคลั่งแล้วก็อารวาสนะคะ
พังทรัพย์สินเพื่อนบ้านแล้วก็พยายามบุกเข้าไปในบ้านของผู้อื่นค่ะ

คืออันนี้ไม่ใช่เป็นความอกสั่นขวัญแขวนของเจ้าของรถอย่างเดียวนะคะ
คนในระแวกนั้นเนี่ยก็เจอเหตุการณ์แบบนี้กันทั้งหมดเลย
แล้วกระโดดทำอย่างนี้เลยเหรอ เนี่ยค่ะรถปาเจโร่คันสีขาว
เจ้าของรถเนี่ยเขาตะโกนไล่ ก็เลยวิ่งหนีไปนะคะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่จะมาถึงรถคันนี้เนี่ย
ผู้ชายคนนี้ก็เดินไปตามบ้านแต่ละหลัง
พยายามจะไปเปิดประตูรั้วเข้าไปในบ้าน
คือคือการพยายามจะเข้าไปในบ้านของคนอื่นเนี่ย
คือมันก็สร้างความหวั่นใจให้กับผู้อยู่อาศัยอยู่แล้วนะคะ
คือพอเขาเข้าไปไม่ได้ก็ตะโกนหน้าบ้าน

ใครได้ยินได้ฟังก็หวั่นภาวะไปตามๆกันค่ะ
ล่าสุดเนี่ยนะคะมีชาวบ้านรายหนึ่ง
โพสต์คลิปเหตุการณ์ทุบรถ คลิปนี้ค่ะ ครับ
แล้วเขาบอกว่าสารสุดท้ายแล้วตัดสินจำคุกหนึ่งเดือน

ทุกคนที่อยู่ในชุมชนก็ยังไม่มั่นใจ
ไม่รู้สึกปลอดภัยเพราะเขากลัวว่าพ้นโทษมา

ทีมข่าววันนี้ก็เลยไปที่หมู่บ้านแห่งนี้นะคะ
ที่นนทบุรีทราบว่าผู้ชายคนนี้คือ

คุณอู๋ไกรเลิกเนี่ยเป็นเจ้าของรถคันสีขาวคันนี้เล่า

เห็นพฤติกรรมของนายจีรศักดิ์เขาตัดสินใจเลย
ถึงเพิ่งมาอยู่เขาทำรั้วสูงเลยป้องกันไม่ให้เข้าบ้านเขาได้
แต่ถึงป้องกันขนาดนี้แล้วก็ไม่วาย
โดนทุบทำลายรถเสียหายหลายจุดนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าก็คงต้อง ชำระค่าใช้จ่ายทั้งหมดเอง
แล้วอาจจะต้องไปฟ้องแพ่งตามขั้นตอนค่ะ
อยู่นานเนี่ยฮะ หกเดือน แล้วเขาเคยก่อเหตุรถพี่อย่างนี้ ไม่เคยอะ ได้หกเดือนครับครับ ไม่เคยครับครับ เคยแต่มาด่าทอหาว่าผม มองหน้าอะไรเขาอะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ยุ่งอะไรกับเขาเลยผมอยู่ในบ้าน จนผมต้อง กั้นรั้วขึ้นมาเพื่อจะ อ่า
ทำขึ้นมาเลยเองเลย ครับ เพื่อจะหลีกเลี่ยงไม่ไม่ไม่อยากให้เขาเห็นตัว เพราะถ้าเขาเห็นใครเนี่ย
เขาจะอารวาสอารวาสเลยครับเขาจะด่าจะ

โดนหมดทุกทั้งหมดครับ

บอกว่าผู้ก่อเหตุมีประวัติคุ้มคลั่ง
แล้วก็จับ ลูกเมียเป็นตัวประกันด้วยนะคะ
ส่วนอาการคลั่งไม่แน่ใจว่าเกิดจากโรคประจำตัว

แล้วก็ทรัพย์สินของตนเองด้วยค่ะ

เขาจับลูกจับเมียเขาเป็นตัวประกันแล้วรอบนึง

เขาเสพอะไรหรือเปล่า ใช่ค่ะคือเหมือนเขาเหมือนเขาหลอนอะ

เราอยู่ในหมู่บ้านเราก็รู้แล้วว่า

เราพยายามถึงไม่ออกจากบ้านเพราะว่าเรารู้แล้ว

เออรอบนี้มันหนักเยอะ

ชาวบ้านก็ให้ดำเนินการอย่างเด็ดขาดกับผู้ก่อเหตุ
อยากให้หน่วยงานเข้ามาช่วยนำตัวไป
ดูแลหรือบำบัดในระยะยาวด้วยนะคะ
เพราะว่านอกจากนี้ก็มีชาวบ้านบางราย
คือเขาเลือกที่จะไม่อยู่แล้วนะคะ
ขอประกาศขายบ้านไม่อยากอยู่
ในชุมชนที่เขารู้สึกว่ามีความเสี่ยงค่ะเนี่ยค่ะ
จากการที่ทีมข่าวไปสำรวจดูนะคะ